มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้เป็นความคืบหน้าคดีที่หลานชายเมายานะคะคุณผู้ชมแล้วก็คุ้มคลั่งเอามีดเนี่ยไปแทงยายเสียชีวิตนะคะซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้สติแล้วค่ะก็ยอมรับว่าเสียใจแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะเป็นเรื่องสลดที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมจากการที่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยคุ้มคลั่ง

ตัวเนี่ยก็บอกไม่รู้เรื่องยังคือยังหลอนอยู่เลยตอนที่ตำรวจไปถึงนะคะญาติพี่น้องเนี่ยพยายามจะเข้ามารุมประชาทัณฑ์ตำรวจต้องควบคุมตัวไปที่สภ.เมืองอุดรธานีเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะโอ้อันนี้สลดมากจริงๆก็ คือผู้สื่อข่าวเนี่ยไปที่บ้านเกิดเหตุชาวบ้านก็กำลังเตรียมงานสวดพระอภิธรรมนะคะหลานสะใภ้ของผู้ตายคือนางบุญเลี้ยงเนี่ยบอกว่าไม่ ครับ
คาดคิดเลยค่ะว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัว เพราะฤทธิ์ของยาเสพติดที่ผ่านมาหลานชายไม่เคยทำร้ายใครก็มีปากเสียงก็มีนะคะมีกับแม่มีกับยาย แต่ว่าญาติทุกคนเนี่ยจากเหตุการณ์นี้ไม่มีใครให้อภัยรับไม่ได้นะคะ เพราะว่ายายเนี่ยรักและก็เอ็นดู คนที่ก่อเหตุมากก็อยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีถึงที่สุดค่ะ
คิดบ่คิดว่าเขาจะแบบนี้นะแล้วแต่ยายเนี่ยแกก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเด็กก็คิดว่าว่าเป็นน้ำยาบ้านะจ๊ะเพราะว่าแกเอามันร้อนไง สูบกัญชา
พร้อมแม่นบ่ ทางเฮานี่สิให้อภัยหลานคนนี้บ่ แม่น คิดว่าสิบ่ให้ค่ะ แต่แต่ที่ให้ดำเนินการไปแม่นบ่บ่ไปเยี่ยมพร้อมบ่ บ่
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีเนี่ยสอบปากคำคดีนี้ด้วยตัวเองนะคะ
แล้วปรากฏว่าผู้ก่อเหตุหลังจากมีสติก็สารภาพนะคะ
สารภาพทั้งน้ำตาบอกว่าจำได้บางช่วงแต่ไม่รู้ตัวค่ะว่าฆ่ายายตัวเอง
ที่ผ่านมาเนี่ยยายก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กก็รักยาย
จนกระทั่งตัวเองแยกทางกับภรรยาก็ไปพึ่งกัญชากับยาบ้า
เสียใจมากที่พลั้งมือฆ่ายายค่ะ

ผมจำจำเรื่องบางเรื่องที่ผม
ทำได้แค่บางตอนแค่นั้นครับ ผมตอบได้แค่นี้จริงๆครับยายไม่ได้เขย่าตัวครับ ผมแค่อยากรู้ว่า
ทำไมยายไม่ตอบอะไรผมเลยครับ
เกี่ยวกับชีวิตผมที่ผ่านมานะครับ เราไปบังคับยายแล้วขังยายไว้ รู้เรื่องไหมวันคืน ไม่ครับไม่ ไม่ครับไม่ผมรู้เรื่องผมไม่ได้ขังยายครับ ยายแกตกใจเองครับเพราะว่าผมไม่เคยคุยกับยายสองต่อสองแล้วทีครับพอผมจะคุยแกก็เดินหนีอย่างนี้เนี่ยครับเหมือนแกกลัวผมแล้ว
หลังจากที่มีการสอบปากคำนะคะ
ตำรวจนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดอุดรธานี
และแจ้งข้อหาฆ่าบุพการีค่ะ
ก็ไม่ได้ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
พยานหลักฐานชัดเจนแล้วก็กลัวเรื่องจะโดนลุมประชาธรรมด้วยนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้ชาวบ้านเขาไปจับตัวเอาไว้เอง

ญาติไปรับศพนำมาตั้งสวดพระอภิษฐรรมคืนนี้หนึ่งคืน
แล้วก็จะชาปนกิจในช่วงพรุ่งนี้ช่วงบ่ายค่ะ